มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราจะต้องมองฟ้าใช่ไหม

เคยเห็นหลอดไฟนั่นไหม

ในเมืองไทยก็มีสีสันสวยงามมากมายอยู่แล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าคุณไปเงยหน้ามองท้องฟ้าที่จังหวัดสตูนแล้วนั้น
คุณจะเห็นความสวยงามที่สวยที่สุดเลยค่ะ
นี่

เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าท้องฟ้าที่จังหวัดสตูนเนี่ยเขาสวยงามไม่เหมือนใครที่ไหน

หลากหลายรูปร่างสีสันหน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลย

นี่ค่ะตอนนี้นะคะท้องฟ้าทั่วสตูนเนี่ยนะ
ก็จะเห็นว่าวหลากหลายชนิดแบบนี้
นี่คือว่าวนะหลากหลายรูปแบบด้วย
ไม่ว่าจะเป็นว่าวรูปการ์ตูนว่าวรูปคนแบบนี้
ว่าวผลไม้ก็มีมีแบบลอยสร้างสีสันอยู่ทั่วท้องฟ้านี่ปลากระเบนใช่ไหม

กระเบนปกติในน้ำนี่ขึ้นไปบนฟ้านะคะ
สวยงามมากว่าวทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชม
เป็นว่าวของเหล่าบรรดานักเล่นว่าวที่เขานำมาอวดโฉมกัน

ในงานมหากรรมว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติที่จังหวัดสตูนค่ะ
เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่สิบแล้วนะคุณผู้ชม

และสำหรับในปีนี้นะคะนอกจากนักเล่นว่าวชาวไทยแล้ว
คุณเห็นเมื่อสักครู่ไหมมีนักเล่นว่าวจากแทบจะทั่วโลกเลย
ทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาก็มาจาก อินโดนีเซียก็มา จากแคนาดาก็มาจากออสเตรเลียก็มาเออ ครับโอ้

นี่ของไทยก็จะมีเอกลักษณ์ความสวยงามของเรา
แล้วก็มีอีกประเทศอื่นเยอะแยะมากมายกว่า สามสิบ ประเทศเลยนะ
เขานำว่าวถุงลมขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างแปลกตามาร่วมแข่งขันมาร่วมโชว์กันด้วย
อันนี้เป็นว่าวถุงลมเห็นไหมเวลาเล่นเขาจะใช้สองมือเลยค่ะคุณในการช่วยกัน
ถ้าเห็นภาพแรกๆเมื่อสักครู่นะ ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะใช้แบบเหมือนดึงกันอะสองมือเลยนะคะ
แต่ละประเทศเขาก็มีการเล่นว้าวที่แตกต่างกันออกไป
ใช่แล้วว่าวแต่ละประเทศก็แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ
การแข่งขันเขาแข่งขันกันหลายประเภทมากมีทั้งการแข่งขันว่าวมาลาทอนด้วยนะ
มีว่าวพื้นเมืองด้วยมีการว่าวขึ้นสูงแข่งขันให้ว่าวขึ้นสูงแล้วก็มีว่าวเสียงดังกังวานด้วย
ถ้าเสียงดังกลางวานนี่สู้ของไทยเราได้เปล่า
ใช่ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนที่พบเห็นมากเลยนะคะ
อย่างที่บอกแหละวันนี้สวยงามละลานตาไปหมดเลย
คุณเห็นไหมเนี่ยว่าวของต่างประเทศเขาจะเล่นกันสองมือเพราะว่าว่าวมันใหญ่มันเป็นว่าวลม เออก็จะมีลมต้องให้ลมแบบช่วยในการแบบให้ว่าวมันติดลมอะเออแม่นึกถึงตอนเด็กๆเนาะวิ่งว่าวกันนะ ว่าวลม